ข่าวนี้ดีนะคะกองเชียร์กองแช่งนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชาจงฟังค่ะ

ไม่รู้ล่ะค่ะใครจะเชียร์ใครจะแช่งฟังทางนี้
เมื่อวานนี้อาจารย์คาทาชินบัญชรเป็นโหรศาสตร์ชื่อดังค่ะ
มีการไปประชาสัมพันธ์เรื่องของกิจกรรมงานกาชาติประจำปีนี้
แล้วก็เผอิญว่าไปเจอกับนายกรัฐมนตรีไปทักไปทาย
แล้วก็ไปดูดวงให้ท่านด้วยท่านเกิดยี่สิบเอ็ดมีนาคมสองสี่เก้าเจ็ดใช่ไหม
แล้วคุณคะหมอดูคาทาทักว่าไงรู้ไหม
บอกว่าให้ท่านระวังเรื่องของสุขภาพให้ระวังบริวาร

และปีนี้เนี่ยท่านดวงดีค่ะ
อำนาจบารมีล้นมือ
แต่ปีหน้าเลยจากกัญญาไปแล้วช่วง

ระวังระวังบริวารที่เป็นลิงเนี่ยจะซุกซนจะดื้อแต่ถ้าเกิดว่าเลยกันยาไปแล้ว ยาวไปค่ะท่านอยู่ยาว
กองเชียร์กองแช่งจะรู้สึกยังไง

แต่ถ้าไม่พ้นก็แสดงว่าไม่พ้น
ฮานุมานอุ้มดวงฮานุมานเนี่ยเป็นทหารเอกของพระรามถูกไหมเป็นลิง
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยแก้เคล็ดถ้าเกิดว่าบริวารท่านจะดื้อจะสนใช่ไหม
ก็ให้ฮานุมานอุ้มดวงซะเลย
ใครบ้างอะใครที่เป็นบริวารที่เป็นลิงบ้างเนี่ย

ไปนี้บริวารของท่านก็จะไม่ดื้อไม่สน
แต่ทีนี้คุณผู้ชมน่าสนใจมาก
หลังจากที่ดูดวงพลเอกประยุทธ์ไปแล้ว

ดวงเมืองปีหน้าจะเป็นอย่างไร
อาจารย์คาทาบอกว่าดวงเมืองปีหน้าเนี่ย

แต่ถ้าเกิดว่าตามปีนักศัตริย์เนี่ย

ซึ่งเสือมีดาวมงคลเยอะมาก
เพราะฉะนั้นปีหน้าก็จะเกิดเรื่องดีกับประเทศไทย
โดยเฉพาะเรื่องของธุรกิจการท่องเที่ยว
ถ้าเกิดว่าขับเคลื่อนประเด็นเหล่านี้ดีนะ
โอ้ปีหน้าประเทศไทยรุ่งค่ะ
โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าไปบวกกับ
เรื่องของการสร้างโครงสร้างพื้นฐานดี

คุณเข้าไปในไทยรัฐออนไลน์

ช่วงปลายปีหกสองถึงต้นปีหกสาม

เหมือนกันมีดวงนายสมคิด
มีดรวิศนุนายจุรินนายอนุทิน

นี่ไงถึงว่าบริวารของท่าน